ไปใต้ไปดำน้ำแล้วไปดูปากการังแล้ว
พาขึ้นเหนือไปชมทะเลหมอกกันหน่อยที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ตอนนี้สวยงามมากนี่ไม่ได้พูดลอยเพราะมีภาพมาให้ดูด้วย
บรรยากาศที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นทะเลหมอกสวย
จากยอดดอยภูผาสวรรค์ตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
เป็นแหล่งท่องเที่ยวชมวิวทะเลหมอกที่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง เมตร
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาเขาบอกอากาศหนาวจัดมาก
วัดอุณหภูมิตอนนั้นต่ำสุดได้สิบองศาเซลเซียส

ถูกต้องสภาพอากาศท้องฟ้าเปิดเลยค่ะยามพระอาทิตย์เนี่ยขึ้นก็สามารถมองเห็นทะเลหมอก
แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นได้อย่างสวยสดงดงามเลยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่วันหยุดนะ
แต่นักท่องเที่ยวเนี่ยทยอยขึ้นไปพักผ่อนสูดอากาศกันมากมาย
ท่ามกลางลมหนาวที่พัดแรงมาเป็นระยะระยะนะคะ

ใช่ค่ะทางอบตตับเต่าเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
แหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิวภูผาสวรรค์แห่งนี้เปิดมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
แต่ว่าไม่ค่อยมีใครรู้จักนะคะทั้งที่เป็นจุดชมวิวที่มีความสวยงามด้วย
การเดินทางก็ขึ้นมาสะดวกเพราะว่าห่างจากภูชีฟ้าเพียงสิบเอ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
และที่สถานีเกษตรที่สูงดอยผาหม่น
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดเชียงราย
ก็กำลังมีการจัดนิทัศกาลไม้ดอกบานบนดอยผาหม่นนะคะ
มีการนำเอาดอกทิวลิปออกมาโชว์ให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
ได้มาศึกษาไม้ดอกพืชผลเมืองหนาว
นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวภูผาสวรรค์
ภูชีฟ้าภูชีดาวแล้วก็ภูชี้เดือนเนี่ยนะคะ
ชอบดอกไม้สวยก็สามารถแวะไปเที่ยวชมที่นี่กันได้ค่ะ

เป็นอีกหนึ่งจุดสถานที่ท่องเที่ยวที่เราแนะนำกันคุณผู้ชม